พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อาจารย์พอพาทินีมาแล้ว สวัสดีค รับสวัสดีค่ะ วันนี้นั่งตรงกลางเลยนะคะหมอ ไก่ อา

อุ่นใช่ไหมคะโดนคนตัวใหญ่ขนาด
หมายถึงข้างไหน?
ข้างเป็นสองข้างที่อบอุ่นนะคะ
บรรยากาศก็อบอุ่นเป็นกันเองแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ค่ะหมอไก่จะมาพูดถึงสองราศี
ที่ดวงเนี่ยจะเห็งเรื่องของการค้าขายในช่วงครึ่งปีหลัง
นี่ผ่านไปแป๊บนะครึ่งปีแล้วหมอไก่

นี่เข้าครึ่งปีหลังแล้วมีราศีไหนบ้าง
ที่ดวงธรรมาค้าขายเนี่ยปังบ้าง?
ราศีแรกก็คือชาวราศีกุม

ชาวราศีกุมเรียกว่าโหดวงการงานในโดดเด่นมาก

ก็คือชาวราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าดวงการงานเนี่ยโอ้โหเด่นมาก

นะถ้าสมมติว่าใครที่แบบทำงานประจำอยู่เนี่ย

ในเรื่องของการวางแผนในการทำธุรกิจ

ในเรื่องของแบบว่าการทำค้าขายหรือว่าการทำอาชีพเสริม

ทำกำไรเออได้กำไรมาก
ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงปลายปีเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้ว

มีความคิดอะไรมีไอเดียอะไร

ในช่วงนี้ถือว่าดีดวงมาแล้ว

เอาล่ะผมมีวิธีในการเสริมห่วงจุ้ยมาฝาก
เฉพาะอย่างยิ่งใครที่เปิดร้านอาหารต้องทำยังไงบ้างฮะ
ร้านอาหารมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก

ก็คือพ่อครัวแม่ครัว

เตาไฟคือสิ่งสำคัญมาก

ถ้าสมมุติว่าเราไปตามห้างเนี่ยเมื่อก่อนอุ๊ย

ผัดผัด เลยให้เห็นควันเลย

อันนี้เป็น เทคนิคนึง ที่คนจีนพูดง่าย เห รอ

คุณไปลองสังเกตดูนะพวกร้านข้าวต้มกุ้ย
ส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกของอุปกรณ์

เตามาไว้ข้างหน้าเลย จะให้คนเนี่ยมองเห็นตั้งแต่เข้าร้านเลย

และอย่างเตาไฟกลัวอย่างหนึ่ง
ก็คือกลัวน้ำเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยเขาเรียกว่ามาพิฆาตธาตุไฟ
เพราะฉะนั้นเราควรจะจัดให้น้ำอยู่ห่างกับไฟนิดนึง
ไม่ใช่แบบว่าโหซิงค์น้ำอยู่ตรงนี้เตาไฟอยู่ข้างกันเลยอันนี้ไม่ดี
ควรจะจัดให้แบบว่ามันห่างกันนิดหนึ่ง
นั้นเตาไฟอาจจะไว้หน้าร้านก็ว่ากันไป

ร้านยังไงดี ถ้าสมมติว่าขายเสื้อผ้าเนี่ยเราควรจะจัดหน้าร้าน
มีลานโล่งนิดนึงลานโล่งเนี่ยภาษาห่วงจุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเหม่งตึง
เหม่งตึง อ่าเหม่ง ตึงก็คือลานโล่งหน้าร้าน อ่าถ้าสมมติว่าเราพูดถึงในความเป็นจริงเนี่ย คือค่ะ
ลานโล่งมันก็เหมือนกับที่จอดรถอะ ถ้าสมมติ ว่าลูกค้ามามีที่จอดรถสะดวกใช่ไหม อ๋อ
ก็มาซื้อได้แต่ถ้าสมมุติว่าที่จอดรถไม่สะดวกเฮ้ยอาจจะแบบเฮ้ยเลยไป
ไม่มีที่จอดไงก็จัดร้านให้มันสะดวกให้มันโล่งเอาไว้ข้างหน้านะครับ
เพราะว่าเวลาลูกค้าเขาเดินเข้าเนี่ยจะได้แบบเออเดินเข้าง่ายทางสะดวก
ต้องเอาหุ่นเสื้อผ้าอะไรมาขวางทางด้านหน้าร้านถูกไหม บางคนชอบทำแบบนั้นนะ อาจจะต้องแบบว่าจัดจัดนิดนึง แอบมุมนิดนึง
หรือว่าแบบมีพื้นที่ให้โล่งสำหรับคนที่เดินเข้าได้สะดวกด้วย
บางทีจะเข้าไปก็เบียดหุ่นเข้าอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรคุณใบตองหุ่นดีเออไม่ต้องเบียดเดินเข้าไปเลย อย่าไปพูดโกหกเขาสิ
แต่ถ้าไม่ต้องพูดถึงหุ่นผม ผมรู้ตัวดี
ก็เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคในการจัดห่วงจุ้ยนะ
สำหรับคนที่ทำมาค้าขายในด้านอาหารแล้วก็เสื้อผ้าความสวยความงามด้วยนะ
เจอกับหมอไก่แบบนี้นะครับในทุกวันศุกร์เดี๋ยวจะ
มาเช็คดวงชะตาแล้วก็ราศีของคุณผู้ชมว่าในช่วงแบบนี้เนี่ยนะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ติดตามกันให้ได้ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวเช้านี้แล้ว
รายการต่อไป แชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ
ติดตามต่อเนื่องกันให้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ติดตามตลอดข่าวสุดสัปดาห์ของเราด้วยนะ

เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดศึกยอดฝีภายไทยรัฐด้วยดูกันไปยาวเลย
ศึกนี้เราเราไปเรา เราไปด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันเลยทางไทยรัฐทีวีนะคะวันอาทิตย์เดี๋ยวเจอกันค่ะ

คุณผู้ชมคนหนึ่งเขาบอกว่า
อยากจะเป็นต่อข้าวต้มมัดเอาไว้รัดใบต่อ
อุ้ยน่ารักจัง

โอ้โหขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ